พาคุณผู้ชมไปดูที่จังหวัดอุบลราชธานี
ไปดูเรื่องราวของขี่ขโมยลักเหล่า

และเป็นการขโมยแบบยกรังด้วยนะคะ

วิธีการของเขาเนี่ยนะคะกล้องวงจรปิดบันทึกภาพไว้ได้ทั้งหมด

คือใส่หมวกกันน็อกมานะแต่เปิดให้เห็นหน้านิดนึง
แล้วก็ขอสั่ง เหมือนร้านขายส่งเหล้าอย่างนี้เนอะ

เขาบอกว่าขอซื้อยกรังหน่อยนะคะ

รังนี้ สองพันแปดร้อยสี่สิบ บาท
หลังจากนั้นเจ้าของร้านเดินไปยกรังใส่สุรามาให้
คนร้ายก็ยกรังยกไปทั้งรังเลยนะ

บอกเจ้าของร้านผมขอเชือกหน่อยครับ
จะเอาไปผูกรังไม่ให้มันหล่นออกจากรถท้ายรถของตัวเองเนี่ยนะ

หลังจากนั้นก่อนที่เขาจะหนีไปเนี่ย
เขาบอกเจ้าของร้านผมขอบินค่าสุราหน่อยสิ
แล้วในจังหวะที่เจ้าของร้านก้มจะเขียนบิน

ฉวยโอกาสขี่รถจักรยานยนต์
ไปพร้อมกับรังสุรา

คือเนียนมากทุกอย่างเหมือนตั้งใจจะซื้อจริงอะ
ใช่แต่ว่าฉวยโอกาสช่วงที่เขียนบินเท่านั้นเอง

หลังจากเกิดเหตุเจ้าของร้านเดินทางเข้าแจ้งความ
ให้ช่วยติดตามจับกลุ่มตัวผู้ชายคนนี้ให้หน่อย

เพราะกลัวเรื่องความไม่ปลอดภัยหลังจากนี้
เพราะตัวเองเนี่ยอยู่บ้านเป็นผู้หญิงตามกล้องวงจรปิดเจ้าของร้านเป็นผู้หญิงนะคะ
อยู่กับลูกเล็กอีกสองคนกลัวว่าคนร้ายรายนี้จะกลับมาทำอีก
แล้วถ้าไม่ขโมยของอย่างเดียวทำอย่างอื่นล่ะเขาบอกมันอันตรายนะคะ
ตำรวจจะนำภาพจากกล้องวงจรปิดของร้านที่ผู้เสียหายเอามามอบให้
มาแกะใบหน้าของคนร้ายเพราะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่เขาเปิดหมวกออกมา
มันก็เห็นชัดเหมือนกันนะแล้วจะเอาไปเปรียบเทียบกับประวัติ
ผู้ที่เคยก่อเหตุทำนองนี้มาแล้วเพื่อใช้ติดตามจับกลุ่มตัวคนร้าย
เพราะว่าทราบว่าก่อนหน้านี้ตำรวจมีข้อมูลเหมือนกันนะคะ
มีการก่อเหตุลักษณะเดียวกันหลายร้านคือขโมยเหล้ายกรังแบบนี้
หลายร้านแล้วในพื้นที่อำเภอเมืองอุบลราชธานีนะคะ
ส่วนวิธีการเลือกร้านของคนร้ายจะเลือกร้านที่มีคนเฝ้าร้านอยู่คนเดียว
และเป็นลักษณะของร้านที่ค่อนข้างเปลี่ยวหน่อยนะคะ
จะได้ก่อเหตุได้อย่างง่ายนะคะ
แต่หลังจากก่อเหตุแล้วดิฉันสงสัยมาก
ดื่มเองไหมถ้าดื่มเองนี่ถึงขั้นจัดปาร์ตี้เลยนะ

เอาทีละยกรังเขาอาจจะเอาไปขายต่อก็ได้ใช่ไหม
แต่สรุปแล้วมีความผิดนะคะคุณขโมยแล้วเรียบร้อยค่ะ